แหมคุณแม่ใบเตยอาสยามของเรา

แต่ประเด็นดราม่าของเธอเนี่ยมาตลอดจริงคุณผู้ชม
คือเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา
มีคนบอกว่าเธอขายแพงเกินจริง
ล่าสุดค่ะว่าที่คุณแม่ใบเตยอาสยาม
นี่งานเข้าอีกแล้วเพราะว่ามีลูกค้ารายหนึ่งที่ซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมจากเธอไปเนี่ยนะคะ
ออกมาโพสต์แฉผ่านทวิตเตอร์เกี่ยวกับสภาพของกระเป๋าที่ซื้อมา

ซึ่งกระเป๋าแบรนด์เนมรุ่นนี้เนี่ยนะคะตอนที่ไลฟ์เนี่ยคุณแม่ใบเตยเขาบอกว่า
สภาพเนี่ยมัน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอได้รับสินค้ามาแล้วทั้งรุ่นแล้วก็สภาพกระเป๋าเนี่ย ค่ะ
ต่างจากที่พูดไว้มันไม่ใช่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีการแนบสลิปที่โอนไปจำนวน หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
แล้วก็ยังเขียนข้อความด้วยว่าอะไหนก็โป๊ะแล้วอะขอโชว์สินค้านางหน่อยเหอะ
ปลนะอยากจะรีวิวตั้งนานและแต่กลัวติ่งนาง
แบบนี้เลยค่ะคนที่ซื้อไปเขาออกมาโพสต์แบบนี้
ซึ่งชาวเน็ตที่อ้างว่าเป็นผู้เสียหายคนนี้ก็เข้าไปคอมเมนต์ในไลฟ์ด้วยนะ
ขณะที่ใบเตยกับน้องชายน้องลุ๊กเนี่ยนะคะขายของอยู่เมื่อวันก่อน
ซึ่งคราวนี้ฝ่ายน้องลุ๊กเองเนี่ยนะก็ออกโรงแทนพี่สาวเลยจ้ะ
ตอบกลับแบบแรงม้วนเดียวจบไปฟังกันดูจ้ะ
ต่อกลับกันผ่านไลฟ์ตรงแบบนี้เลย
คือจากประเด็นนี้เนี่ยนะคะบันเทิงไทยรัฐของเราก็เลยต่อสายตรงไปหาน้องลุ๊ก
เพื่อที่จะสอบถามว่าเฮ้ยข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งเจ้าตัวแจ้งบอกว่าอ้าวไม่สะดวกให้สัมภาษณ์นะคะ
ถ้าพร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวจะออกมาเคลียร์เรื่องนี้ภายหลังนะจ๊ะ
ค่ะโอ้ดราม่าเยอะจริงนะคะ

ใช่กำลังท้องด้วยนะคุณแม่นะเป็นห่วงค่ะ